ปิดฉากคดีสุเทพหัวประมูลสร้างโรงพัก

บังเอิญที่นะครับมีเรื่องคุณทักษิณนะครับ

แล้วก็มีเรื่องที่คุณสุเทพอดีตรองนายกรัฐมนตรี
คู่ขัดแย้งคนสำคัญซึ่งกันและกัน
ที่จะต้องไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คดีอะไรคดีหัว หัวสร้างโรงพัก โอ้โหมันพอเหมาะพอเจาะมากเลยนะ

เมื่อวานก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนกับบิ๊กอีเวนต์สามเหตุการณ์
โอ้โหใช่เลยน้ำแข็งคุณผู้ชมครับดูฮะ
สารดีการแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ท่านอ่านคำพิพากษาชั้นอุทธรณ์นะครับ
คือสารดีกาแผนกคดีนักการเมืองผมเรียกอย่างนี้นะ
คือสมมุติเขาตัดสินแล้วเนี่ยเมื่อก่อนก็คือจบแล้วจบกัน
แต่ตอนหลังมีการแก้กฎหมายมีการแก้กฎหมายให้อุทธรณ์ได้ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเสร็จปั๊บแสดงว่าครั้งนี้ ผลเป็นยังไงคือสิ้นสุด
กรณีที่นายสุเทพเทือกสุบันกับพวกหกคน
ในคดีร่วมกันกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการในการจัดจ้างโครงการ
ก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนจำนวนสามร้อยเก้าสิบหกแห่ง
และโครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือแฟลต์ตำรวจ
จำนวนสามร้อยเก้าสิบหกแห่งซึ่งเป็นคดีนะครับ
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชเป็นโจทยื่นฟ้องศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องครับ
นะครับก็คือเหมือนเดิมนะฮะเหมือนการพิจารณาในครั้งแรก
เพราะเห็นว่าการกระทำของนายสุเทพที่อนุมัติโครงการก่อสร้าง
เมื่อเดือนมิถุนายนสองพันร้อยห้าสิบสอง โดยไม่ได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรี
ให้อนุมัติเป็นดุลยพินิษฐ์ที่สามารถทำได้ครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
สัญญาเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด
ทำสัญญากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะเชื่อว่า
เจ้าของโครงการได้ศึกษารายละเอียดมาเป็นอย่างดีแล้ว
จึงไม่ได้เป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด การกระทำของโจทก์ตามฟ้องจึงฟังไม่ขึ้น
หลังฟังคำพิพากษานายสุเทพดีใจฮะท่านสุเทพดีใจ
บอกว่าท่านก็ยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดและถือว่าคดีได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์แล้ว
ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีที่ผ่านมาเกิดความเสื่อมเสียกับชีวิตอย่างมาก
จากนี้จะปรึกษาทีมกฎหมายเพื่อพิจารณาว่าจะฟ้องปปชดีไหม โอ้ฟ้องกลับเหรอ?
ฟ้องกลับดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม คุณสุเทพคิดดูจะฟ้องปปชดีไหม
กระทำหน้าที่โดยขาดความรับผิดชอบเนี่ยเสียหายมาเป็นสิบปีเนี่ย
เสื่อมเสีย มานะ อืม คนตราหน้ามาเป็นสิบปีเนี่ย นะที่ผ่านมามีความภูมิใจในชีวิตที่เป็นนักการเมือง
ไม่เคยทุจริตไม่เคยคอร์รัปชันนะครับท้ายที่สุดกระบวนการยุติธรรมก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณสุเทพ
แล้ว แม่การเมืองมันกลับมาแล้ว นะครับพี่เทพกลับมาไหมนะครับ ครับ
ท่านรองสุเทพจะกลับมาเล่นการเมืองไหมลองฟังฮะ ไม่เคยทำการทุจริต
ไม่เคยทำการคอร์รัปชันใดๆนะแม้ว่าจะถูกรุมใส่ร้าย
ด้วยความตั้งใจที่จะเล่นงานผม ในที่สุดกระบวนการยุติธรรม
ระบบศาลสถิตยุติธรรมของประเทศไทยก็ได้ให้ความเป็นธรรม
คนที่ควรจะต้องรับผิดชอบอย่างยิ่งวันนี้คือคณะกรรมการปปช.
ซึ่งรู้ข้อเท็จจริงดีทุกอย่างแต่ก็ ยังดำเนินคดีกับผม
ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญา ตัดสินแล้วว่าผมไม่ผิด
สามร้อยเก้าสิบหกแห่งนะครับก็เดิมปล่อยทิ้งร้าง
มาเป็นสิบปีปัจจุบันนะครับก็สร้างเสร็จเปิดใช้งานแล้ว
นี่คือนี่คือตอนที่ทิ้งร้างไว้นะครับ
เพราะว่าได้มีการของงบประมาณนะครับทำต่อจนเรียบร้อย
แต่ค่าเสียหายค่าชดเชยค่าเสียหายนะครับ
แล้วก็สารปกครองกลางมีคำพิพากษาเมื่อวันที่แปดกันยายน
ให้บริษัทชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ล้านบาทให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แต่ว่าเส้นทางการต่อสู้คดีนะครับยังเหลืออีกคือชั้นศาลปกครองสูงสุดครับ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกคนสำคัญ
จริงก็จับตารอดูอยู่นะพี่เบิร์ตเมื่อวานอะ
ว่าคุณสุเทพจะได้เจอกับคุณทักษิณไหมใช่ไหมคะ
แต่คือก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณสุเทพคือเข้าทางประตูคลองหลอด
คุณทักษิณเข้าทางประตูสนามหลวงคือจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน

อายุเท่ากันนะ เกิด ห่างกันจำนวนวัน
จำได้ห่างกันจำนวนวันเท่านั้นเอง คุณสุเทพเกิดเจ็ดกรกฎาคม
แล้วก็เกิดห่างจากคุณทักษิณสิบเก้าวัน